มาดูความรุนแรงในครอบครัวกันก่อนนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้ว
พี่คว้ามีดพี่ชายคว้ามีดแทงน้องสาว
แท้ด้วยตายในพื้นที่บ้าน
ทะเลาะกันเรื่องน้องสาวจะสร้างรั้ว
และพี่ชายบอกว่าถ้าสร้างรั้วแบบนี้
ฉันก็เข้าออกบ้านไม่ได้อะสิ
หาข้อตกลงไม่ได้ก็เลยก่อเหตุนะคะ
แต่พี่ชายเปิดเผยข้อมูลน่าตกใจออกมา

ตำรวจภูทรโคกสูงจังหวัดสะแก้ว
เข้าตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุ
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลหนองม่วง
อำเภอโคกสูงเป็นบ้านสามหลัง
สามหลังนี้เขาอยู่ในรั้วเดียวกันสร้างต่อ
ต่อกันเนื้อที่ประมาณสองไร่นะคะ
บริเวณป่ากล้วยหลังบ้าน
พบศพนางอุไรไอยรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกแทงที่หน้าอกและลำคอหลายสิบแผล

ส่วนผู้ก่อเหตุยืนรอมอบตัวอยู่หน้าบ้านค่ะ
ทราบชื่อคือนายสมนึกอายรัฐอายุห้าสิบสามปี
เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ

ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นน้องสาวคนเล็ก
อยู่บ้านคนละหลังแต่อยู่ในรั้วเดียวกัน

มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องทรัพย์สินกันมาก่อนอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้กระทั่งช่วงที่เกิดเหตุ
ทะเลาะกับน้องสาวคนนี้อย่างรุนแรง
พี่ชายตัดสินใจแทงน้องสาวตัวเองเสียชีวิตนะคะ
นายสมนึกรับสารภาพว่าเป็นผู้แทงน้องสาวจนเสียชีวิตจริง
หลังก่อเหตุไม่ไปไหนด้วยยืนอยู่ตรงนั้นแหละ

โทรให้ตำรวจมาจับตัวเอง

และอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็เตรียมไว้ให้ตำรวจเป็นอย่างดี

บอกว่าจะสร้างรั้วกั้นบ้านของตัวเอง
เขาบอกว่าถ้าสร้างเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเข้าออก

คือประตูน่าจะมีประตูเดียว

และถ้าบ้านหลังที่อยู่ไม่ตรงกับประตูเนี่ย
และมาสร้างรั้วกั้นเขาเนี่ยเขาออกไปไหนไม่ได้นะ
เขาก็ต้องทำประตูของตัวเองขึ้นมา
ก็ออกไม่ได้นะคะก็เลยเกิดความคับแค้นใจนะคะ
คือทะเลาะกันต่อสู้กัน
จนตัวเองตัดสินใจเอามีดมาแทงน้องสาวเสียชีวิต
อกจากนี้เปิดเผยข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ด้วย
บอกว่าจริงก็ไม่อยากแทงน้องให้ตายหรอก

อยากทำร้ายน้องแต่อยากทำด้วยวิธีอื่น
เอ้า ตอนแรกคิดว่าจะเอาสายไฟไปแช่ในอ่างน้ำให้ช็อตตายดีกว่า
แต่มันผิดแผนเลยต้องใช้วิธีนี้
ถ้าคุณพูดมาขนาดนี้ก็คาดโดยไตรตรองไว้ก่อนเลยนะคะ

พี่น้องแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้กันก็มีเรื่องทะเลาะกันเกี่ยวกับทรัพย์สินมาก่อนหน้านี้
ตำรวจได้หมดทุกอย่างที่ต้องการ
ควบคุมตัวนายสมนึกผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรโคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ